ยังอยู่ที่เรื่องของคู่ผัวตัวเมียนะครับ
คู่นี้เนี่ยดื่มเหล้าด้วยกันเป็นประจำนะครับเหตุเกิดที่สมุทรปราการ
แต่วันนี้เมียบ่นเรื่องเงินเรื่องเงินเพราะว่าผัวเนี่ยชอบเล่นสล็อตออนไลน์นะครับ
ผัวสวนกลับเลยเฮ้ยก็เงินฉันหานี่เอาแล้วเถียงกันสิครับเถียงกัน
พอเถียงกันปั๊บนะครับผู้ชายอาจจะพลั้งมือโดนปั้งผู้หญิงไป
ปรากฏผู้หญิงสู้แรงไม่ได้เอามีดมาแทงซึกก็ให้ โอ้โห
ผัวสาหัสเลยฮะนี่แหละครับช่วงสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้ครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจสพพระสมุทรเจดีครับ
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับเข้าช่วยเหลือนายสุริยาหมื่นอ่วม
อายุยี่สิบเก้าปีเขาเนี่ยไม่สวมเสื้อหรอกนะ
เหลือแต่กางเกงยีนขายาวสีดำนอนหงายหายใจรวยรินอยู่จมกองเลือดอยู่
แล้วก็นอกจากกลิ่นเลือดแล้วก็มีกลิ่นสุราคละคลุ้งทีเดียว ตามร่างกายเนี่ยนะครับ
มีบาดแผลนะฮะถูกของมีคมแทงเขาที่ใต้ราวนมซ้ายใต้ข้อมือขวา
แล้วก็หัวแม่เท้าขวาบาดเจ็บสาหัสทีเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยบางแสงครับแยกซอยวัดใหญ่บางปรากฏนะครับ
หมู่ที่เจ็ดตะบนในคลองบางปรากฏนะครับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ
ส่วนคนแทงทราบว่าเป็นภรรยาเขานี่แหละเป็นชาวเวียดนามนะนะฮะ
หลังเกิดเหตุก็หายตัวไปก่อนพร้อมกับอาวุธนี่นี่ภรรยาคนนี้
นะสอบถามนายสุดใจศรีคมขามอายุสี่สิบสามปีเป็นเพื่อนบ้านเล่าบอก
คนเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานอยู่ในบริษัทผลิตสารอาหารทางการเกษตร
พระสมุทรเจดีนี่แหละแล้วก็มาเช่าห้องอยู่ตรงนี้อยู่กับเมีย
ก่อนเกิดเหตุนะครับคนเจ็บเล่าบอกว่านะฮะคือคนเจ็บกับภรรยาเนี่ย
เป็นชาวเวียดนามก็นั่งดื่มสุรากันอยู่ในห้องพักก็ห่างจากบ้านของเขาไปสักห้าสิบเมตร
เสียงมันก็ได้ยินนะนะนี่เราจำลองเหตุการณ์ให้ดู
ก็นั่งดื่มกันนะครับก็ได้ยินเสียงทั้งคู่มีปากเสียงกัน
คือเรื่องมันประมาณว่าสามีเนี่ยเอาเงินไปเล่นสล็อต
เล่นผ่านมือถือเนี่ยออนไลน์เนี่ย แล้วเงินไม่พอใช้ไง
เมียห้ามเมียบอกโอ้โหแค่นี้ก็ใช้จ่ายจะไม่พออยู่แล้ว
แล้วทั้งคู่ก็ทะเลาะกันฝั่งสามีพลั้งมือทำร้ายนะฮะ
จนฝ่ายภรรยาสู้ไม่ไหวโมโหเนี่ยฮะโมโห
แต่เหมือนกับตั้งสติได้ตกใจไงนะฮะแล้วก็รีบหนีไปก่อน
ส่วนสามีก็พอโดนแทงแล้วคราวนี้นะเดินกุมท้องเลือดนอง
ออกมาขอความช่วยเหลือบอกเนี่ยพี่คนนี้ที่เล่าเนี่ยก็เลยเรียกกู้ภัยให้มาส่งโรงพยาบาล
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปเลยไปที่บ้านของเพื่อนคนเจ็บเนี่ยนะฮะ
ที่นายสุริยาเดินกุมท้องออกมาเนี่ยนะคือไปถึงปั๊บก็อะก็ห้องเช่าอยู่ห่างกันอย่างที่เขาเล่าแหละประมาณสักห้าสิบเมตร
ไม่เจอใครเลย ไม่เจอทั้งสองคนนะครับทราบว่านายสุริยานะครับที่เป็นสามีเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ว่าเมียมาดูแล้วนะนางเจี๊ยบที่เป็นภรรยาชาวเวียดนามเนี่ยมาเฝ้าดูแลใกล้ชิดเลย
เมาได้ไงเหล้าขาวขวดเล็ก ขวดนึงกับอีกหนึ่งกั๊กไม่เมาไม่เมา ยืนยันว่าที่ทะเลาะกันไม่ใช่

บอกรักนะเออรัก นะ อ๋อ

บอกเธอเธอเอาโทรศัพท์มานี่
โทรไปหาผู้ชายคนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่เมียไม่โทรไงพอเมียไม่โทรเขาบันดาลโทษะพลั้งมือไปทำร้ายเมียซะ
นะครับแล้วก็ยืนยันว่าไม่คิดจะเอาเรื่องหรอกนะ
โอ้โหอยู่กันมาลำบากมาด้วยกันรักภรรยามาก
แล้วก็ไม่คิดจะทิ้งด้วยส่วนภรรยาก็ไม่ได้หนี
เนี่ยเขายังพาผมมาหาหมอเลยมาเฝ้าด้วยเห็นไหมเนี่ย
มันมีเรื่องหึงห่วงกันนิดนึงครับ
ไม่ยอมให้ผมคุยผมไม่ได้เอาความแม่อะไรครับ
ค่ะ ก็ลำบาก

ผมไม่ทิ้งเขาครับ
ฝ่ายภรรยาก็เอารูปแผลที่ถูกสามีต่อยเขาที่กกหูให้ดู

แต่ผู้หญิงเนี่ยยืนยันนะทะเลาะกันเรื่องเงินนะ
เพราะสามีบ่นเงินกูกูหาคนเดียว

พูดแบบนี้สามีบอกไม่เลิกไม่แยก
เถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมาสามีเลยต่อยเขาที่กกหูเธอครับ
ทางด้านของคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย

ว่าเอาเคยทะเลาะกันบ้างไหมเธอบอกมีมีทะเลาะกันบ้าง
แต่มันไม่ได้หนักหนาเท่ากับครั้งนี้ยืนยันว่าตอนหลังเกิดเหตุอะ
ไม่ได้หนีคือตัวเองน่ะรีบตามไปที่โรงพยาบาล
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกเมื่อกี้ที่แฟนเขาบอกนะคะ
เอาเอกสารสำคัญไปยืนยันให้ด้วยว่าแล้วก็ยังยืนยันแบบนี้ว่าเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องสล็อต เพราะว่าแต่ละครั้งที่เห็นสามีเล่นเนี่ยครับ
เล่นสักห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทเอาจริงเธอบอกว่ามันเป็นเรื่องหึงหวงนั่นแหละ
สามีเป็นคนขี้หึงขี้ระแวงแม่พูดเรื่องนี้หลายครั้ง
โดยเฉพาะในเฟซบุ๊กเนี่ยชอบเอามาบ่นตลอดยืนยันว่าเธอเนี่ย
มีสามีคนเดียวไม่เคยคิดจะไปยุ่งกับใคร
ถามว่าเอาจากนี้แล้วเกิดเหตุแทงกันอย่างนี้แล้วนะทำยังไงอะ
นะเธอบอกว่าก็จะใช้ชีวิตครอบครัวต่อไปแหละ
เพราะลำบากมาด้วยกันไม่มีงานทำสามีก็ให้มาอยู่ด้วย
เชื่อว่าสามีเนี่ยทำเธอเนี่ยเพราะว่าเมา
และต่อไปเนี่ยก็จะระวังให้มากขึ้นทะเลาะกัน
สามีเมาออกให้ห่างดีกว่าลองฟังเสียงเธอค่ะ
ก็เข้าใจว่ารักแหละแต่มันต้องมีเหตุผลบ้าง
แต่ถามว่าเขาก็เป็นคนดีคนนึงนะแต่คือ
คนถ้าไม่เมาอะคือเป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละ
รู้จักภาวะเทศะคือรู้คือแบบว่าเป็นห่วง
เป็นใหญ่ทุกอย่างเลยแต่เสียอย่างเดียวคือเวลาเมา
เขาเสียสติแค่นั้นเองใช่แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันไง
ใช่ใช่ค่ะ ให้ให้อภัยค่ะ เออเขาถึงบอก
หน้าน้ำเมาเปลี่ยนนิสัยอะนะคะทีมข่าวของเราเนี่ย
ยังไปดูจุดเกิดเหตุหน่อยนะภายในซอยบางแสงย่านบางปรากฏค่ะ
อยู่ที่จังหวัดสมุทรประการก็ไปดูมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เป็นห้องพักของนายสุริยาแล้วก็ตัวภรรยานี่แหละ
เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไปเจอใครเจอผู้ดูแลหอพักที่นี่ ครับ
ก็คือป้าแอดป้าแอดอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วป้าแอดบอกว่าอะ
จุดที่นายสุริยาไปนอนรอขอความช่วยเหลือเนี่ยเป็นห้องเพื่อนสนิท
เอาจริงมันห่างจากห้องนี้ไปสักประมาณแปดร้อยเมตร
ตอนนั้นเนี่ยเดินเลือดไหลมาไกลเลยทีเดียวนะคะ
วันเกิดเหตุป้าแอดบอกว่าได้ยินเสียงและทะเลาะกัน
มีเสียงตบหน้ากันด้วยแต่โอ้โหมันคงดังจริงจริง
เพราะป้าบอกว่ามันดังไปถึงห้องป้าเลยอะแล้วยังมีเสียงเหมือนใครคล้ายเอาหัวโขกพื้น
จากนั้นมันเงียบไปไงป้าแอดบอกแบบนี้ว่าโอ้ย
สองคนเนี่ยทะเลาะกันประจำเรื่องหึงหวงตลอด
จริงป้าเคยบอกด้วยนะนี่ถ้าอยู่ด้วยกันเป็นแบบนี้
ย้ายไปอยู่ที่อื่นเถอะนะเพราะว่าทำไมมันเสียงดัง
แล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่เขาเช่าอยู่ห้องอื่นด้วย
คงมันโมโหอะมันมันโดนตบนึงขนาดหลานได้
ยินอะ โอ้โหเสียงดังขนาดนั้น
ว่าเสียงฉาดฉาดสองที

ก็บอกมันน้อยไปหน่อยงั้นน่าเอาให้ตาย

บอกเออมึงทะเลาะกันแบบนี้มึงก็ไปอยู่กันที่อื่นนะ
ไม่ชอบมาฟังคนเสียงทะเลาะกัน
ทีนี้ห้องคนที่แหม่เกิดเรื่องนั่นแหละค่ะ
ตัวที่นายสุริยาเดินไปไกลแล้วเลือดอาบ
แล้วไปโอ้โหนอนอยู่ตรงหน้าห้องเขาเขาก็กลัวนะ
คนนี้ก็คือนางน้องนวลคงบุตรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าโอ้ตอนนั้นนะคนเจ็บมาเนี่ยมาขอเลย
เรียกช่วยด้วยช่วยด้วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย

เขาตอบกลับมาแค่ว่าผมไม่ไหวแล้ว
โชคดีตอนนั้นเธอบอกว่ามีพยานอยู่แถวนั้นหลายคน
ไม่งั้นถ้าเกิดว่านายสุริยาเป็นอะไรไป
เดี๋ยวเธอเนี่ยแหละจะตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ความคืบหน้าทางคดีนะคะเขาบอกว่าตัวนายสุริยาผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็อย่างที่เขาบอกเขาบอกเขาไม่เอาความกับภรรยาตัวเองนะคะ

ตำรวจสพพระสมุทรเจดีก็เลยต้องเรียกตัวนางสาวเจี๊ยบมาสอบปากคำ
แล้วก็เนี่ยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนล่ะค่ะ